เอามาดูเรื่องเศร้าของสองสามีภรรยา
ชาวบุรีรำนะคะเขาบอกว่าแม้จะเศร้า
แต่ไม่หมดหวังเจ็ดปีที่ผ่านมา
ลูกสาวหายตัวออกไปจากบ้านพยายามตามหาอยู่ตลอด
แม้จะเสียเงินเสียทอง
ตอนนี้ต้องขายรถหกล้อที่เอาไว้ทำมาหากินนะคะ
เพื่อเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายในการตามหาลูก ค่ะ
ยังไม่หมดหวังค่ะย้ำแบบนี้ยังคงตามหาต่อไปนะคะ
นายวิโรธและนางเตียงกอไทยสงศ์สองสามีพันรยาชาวบุรีรำค่ะ
มาร้องขอความช่วยเหลือจากศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงา

ให้ช่วยตามหาหน่อยลูกสาวค่ะอายุยี่สิบสามปีนะคะ
ชื่อว่านางสาวพาวินีกอยไทยสงฆ์ชื่อเล่นชื่อน้องเก๋
ขณะนั้นที่หายไปเนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ
ปีผ่านไปแล้วและตอนนั้นที่หายไปก็จบปริญญาตรีแล้วนะคะ
ช่วงที่หายไปค่ะเดินทางไปหางานทำที่นิคมแหลมชะบังจังหวัดชนบุรี
ถ้านับเป็นปีนะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกค่ะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้รับเรื่องนี้แล้วเดินทางไปที่บ้านของนายวิโรธนะคะ

แต่ก็ยังไม่ล้มเลิกความคิดที่จะตามหา
แจ้งมาว่าเจอจะรีบไปดูทันที
คุณแม่บอกว่าที่ผ่านมานอกจากจะออกตามหาลูกสาวตามสถานที่ต่างๆแล้ว
ก็มีบ้างแหละต้องพึ่งพาศัยยศาสตร์หมอดูหมอทรงนะคะ
ถึงแม้จะไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่ก็ทำให้ครอบครัวมีความหวังมีกำลังใจ
ผู้สื่อข่าวถามว่าปีใหม่นี้อยากได้อะไรเป็นของขวัญค่ะ
คุณแม่แน่นอนต้องตอบว่าลูกสาวอยากให้ลูกสาวกลับมาเพื่อเป็นของขวัญ
ฟังเสียงคุณแม่ค่ะ ค่ะใกล้จะถึงปีใหม่แล้วค่ะแม่แม่อยากได้ของขวัญที่สุดคืออิหยัง คือลูกนี่แหละจ้ะ จะได้ลูกกลับคืนแม่ก็บ่ต้องการหยัง จ้ะ อยากได้จ้ะมีลูก อย่างเดียว แม่บ่ต้องการหยังหลายดอกจ้ะ พ่อแม่ย่านย่านตายจ้ะ

ออกตามหาลูกทุกอย่างทุกช่องทางที่จะไปได้
ตอนนี้ต้องขายรถหกล้อที่เอาไว้ประกอบอาชีพแล้วนะคะ
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการตามหาแต่ก็ยังไม่มีเบาะแสเลย
นี้เชื่อว่าที่ลูกหายไปน่าจะมีคนล่อลวงไปหรือ
ตกเป็นเหยื่อแก๊งค้ามนุษย์อาจจะพาออกนอกประเทศไปแล้วก็ได้
สุดท้ายไม่ว่าจะเจอลูกในรูปแบบไหนพร้อมยอมรับได้
แค่ขอให้รู้ว่าเป็นลูกเท่านั้นเอง
นี่คือภาพนะคะของน้องเก๋ที่หายตัวไปนะคะ
ใครที่เจอแจ้งมาที่นี่ก็ได้นะ
ใครที่มีเบาะแสก็ตามอาจจะยังไม่เจอนะ
แต่มีเบาะแสเบื้องต้นแจ้งเข้ามาที่ไทยรัฐก็ได้ค่ะ